สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้ก็มีการใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเลมากขึ้น
มีความต้องการการบริโภคอาหารทะเลมากขึ้น
จากประชากรที่เพิ่มขึ้นมาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผลที่ตามมาก็คือสัตว์น้ำในทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ส่งผลต่อสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล
อุตสาหกรรมประมงปรับวิถีวิธีการทำประมงใหม่
ให้กับชาวประมงรายย่อยเพื่อให้พวกเขา
มีส่วนช่วยรักษาระบบนิเวศทางทะเลครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงาน
ทุกวันอาหารทะเลจากเรือประมง
จะมาขึ้นฝั่งที่สะพานปลาแห่งนี้
ก่อนที่บางส่วนจะถูกส่งไปขายเป็นอาหารสดที่ตลาด
หรือนำออกไปแปรรูปส่งออกต่างประเทศ
ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอาหารทะเลรายใหญ่

การส่งออกอาหารทะเลดูเหมือนจะมีแนวโน้มเติบโตขึ้น

ในการกินอาหารทะเลของคนทั่วโลกที่เพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะในประเทศพัฒนาแล้ว
แต่ปัญหาที่อาจกระทบต่อการเติบโต
อุตสาหกรรมประมงที่ทั่วโลกกำลังกังวลก็คือ

อยู่ในอัตราที่คงที่มาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
และมีแนวโน้มที่จะลดลงด้วย
นี่คือแผนที่แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ทำประมง

ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเพียงหน้าน้ำบางแห่ง
แถบทะเลตะวันออกยุโรปและอเมริกาเหนือ
ที่มีการทำประมงหนาแน่นเท่านั้น
ขณะที่ในอีก ห้าสิบหก ปีต่อมา

ยังน่านน้ำและมหาสมุทรทั่วโลก

หาทางปรับเปลี่ยนวิธีการประมงใหม่
เพื่อให้อุตสาหกรรมประมงสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืน
เจนลุกเชนโกศาสตราจารย์ด้านประมงศึกษา
ประจำมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตจสหรัฐอเมริกา
ในการเสวนาที่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่า
เราสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรได้อย่างสร้างสรรค์
โดยเฉพาะในภาคการประมงที่กำลังเผชิญกับความท้าทายอยู่ในขณะนี้
เธอเสนอว่ามีหลายวิธีที่รัฐบาลสามารถบังคับใช้
เพื่อให้ภาคการประมงของประเทศเติบโตได้แบบยั่งยืน
เช่นการกำหนดโคต้าในการทำประมง
ให้สิทธิ์การใช้พื้นที่การทำประมง
ซึ่งจะทำให้ผู้ทำประมงทั้งชาวประมงขนาดเล็ก
และบริษัทประมงขนาดใหญ่ตระหนักได้ด้วยตัวเองว่า
จะทำอย่างไรที่จะทำให้ผลผลิตมากที่สุด
ในขณะเดียวกันก็จะต้องรักษาผลผลิตเหล่านั้น
เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างยาวนานที่สุดด้วย
ศาสตราจารย์เจนบอกว่าจนถึงตอนนี้มีหลายประเทศ
ที่ประสบความสำเร็จแล้วจากการจัดการประมงในลักษณะนี้
เช่นประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์
ซึ่งไทยก็สามารถไปศึกษาเป็นแบบอย่างได้
บอกว่าทั้งสองประเทศมีการให้สิทธิ์ในพื้นที่การทำประมง
กำหนดพื้นที่เฉพาะให้กับชาวประมงในการทำประมง
และให้พวกเขามีส่วนช่วยรักษาระบบนิเวศในพื้นที่เหล่านั้น
อกจากการจัดการการทำประมงให้เหมาะสม
และเอื้อต่อการประมงแบบสร้างสรรค์แล้ว
ภาครัฐยังจำเป็นต้องยับยั้งกิจกรรมทางทะเลอื่น
อาจส่งผลต่อการทำประมงอย่างยั่งยืนด้วย
เช่นการทำประมงอย่างผิดกฎหมาย
ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐได้ให้ความสำคัญ
และเล็งเห็นว่ามาตรการป้องกันการประมงผิดกฎหมาย
จำเป็นต้องดำเนินการด้วยนโยบายระหว่างประเทศ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน